หลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องเลยนะคะ
อย่างที่เพชรบูรณ์เนี่ยน้ำท่วมเข้าสู่วันที่สามแล้ว
อำเภอหล่มศักดิ์เขาบอกว่ายังอ่วมแม้ว่าระดับน้ำจะเริ่มทรงตัวค่ะ
ส่วนกำแพงเพชรเนี่ยเขาก็บอกว่าคาดว่าน่าจะมีฝนตกอีกช่วงเย็นวันนี้
แล้วแม่น้ำเนี่ยน้ำเพิ่มระดับอย่างรวดเร็ว
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเหมือนกันนะคะ
จากฝนที่ตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่กำแพงเพชรค่ะ รวมทั้งมีน้ำท่วมที่จังหวัดตาก
พอมันไหลมารวมกันก็เลยทำให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
เชี่ยวกรากด้วยดูเลยคะน้ำโอ้โหเชี่ยวมากน้ำสูงสองเมตรนะคะ
ฝ่ายน้ำล้นวังยางซึ่งกั้นแม่น้ำปิงเพื่อยกระดับน้ำในตำบลนครชุมพบว่า
น้ำที่ไหลผ่านฝ่ายน้ำล้นดังกล่าวรุนแรงมาก น้ำที่ไหลผ่านฝายมีเสียงดังสนั่นค่ะ
ชาวบ้านนี่มายืนดูกันเลยนะคะ ส่วนเมฆฝนบนท้องฟ้าก็ยังคงปกคลุมหนาแน่นมืดครึ้ม
คาดว่าบ่ายๆค่ำๆก็น่าจะตกอีกเนี่ยนะคะ เช้าวันนี้ที่เพชรบูรณ์นะคะ
ทั้งในเขตเทศบาลเมืองหล่มศักดิ์เขตเทศบาลตำบลตานเดี่ยวซึ่งเป็นเขตติดต่อกัน
ระดับน้ำบางจุดเริ่มลดลงบ้างแต่ว่าภาพรวมก็ถือว่าทรงตัวนะคะ
เนื่องจากลำน้ำป่าศักดิ์ยังมีมวลน้ำหนุนลงมาต่อเนื่อง
ถ้าหากพื้นที่ต้นน้ำโซนบนจังหวัดเพชรบูรณ์ไม่มีฝนตกซ้ำ
ก็คาดว่าระดับน้ำน่าจะลดลงอะค่ะแต่ว่าตอนนี้ดูสิคะสภาพ
คือยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่นะคะ ในจุดที่น้ำเริ่มลด
แต่ชาวบ้านเขาก็เริ่มเก็บของทำความสะอาดกันแล้ว
ส่วนภายในชุมชนรถเล็กสามารถขับผ่านได้บ้างแต่จุดที่น้ำลึก
ยังคงมีป้ายติดห้ามขับผ่านนะคะเพราะกลัวว่าจะเกิดคลื่นน้ำ
ไปซัดเข้าใส่ตัวบ้านเรือนประชาชนเดือดร้อนกันไป
เหมือนที่เราเคยนำเสนอข่าว ขณะเดียวกันสภาพอากาศในพื้นที่
ยังคงมีเมฆฝนปกคลุมก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ
เช่นเดียวกับที่ชุมชนบ้านดอนสว่างหมู่เก้าตำบลสักหลง
อำเภอหล่มศักดิ์จุดนี้เป็นอีกชุมชนที่เดือดร้อนจากน้ำป่าศัก
ล้นนะคะ ทะลักเข้ามาเนี่ยท่วมบ้านเรือนไปทั้งหมด
เดือดร้อนประชากรประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบสอง คน หนึ่งร้อยสามสิบหก ครัวเรือนค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเดือดร้อนเพราะว่าการสัญจรก็ลำบาก
แล้วเริ่มขาดแคลนอาหารและน้ำดื่มกันแล้วเพราะว่าท่อลำเลียงน้ำปลาปลา
มันถูกกระแสน้ำกัดเซาะแตกเสียหายค่ะ
เพราะฉะนั้นน้ำปลาปลาไม่มีไม่มีทั้งน้ำกินไม่มีทั้งน้ำใช้
หลังจากน้ำท่วมมาเนี่ยก็รวมรวมสามวันแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องระดมสิ่งของเข้าไปช่วยเหลือ
ยังต้องใช้เรือท้องแบนเข้าไปค่ะ ส่วนสิ่งของอุปโภคบริโภคเริ่มขาดแคลน
ยังมีไม่เพียงพอต่อความต้องการในพื้นที่เลยนะคะ
พื้นที่วัดบางบ่อค่ะจากการสำรวจพบว่าภายในวัดบาง
บ่อน้ำแห้งนะคะมีชาวบ้านกำลังช่วยกันทำความสะอาด
เนี่ยพื้นที่ภายในวัดคือแห้งแล้วจากการสอบถาม
ช่วงเวลาประมาณสิบแปดนาฬิกาค่ะ
เช้านี้ก็เลยมาช่วยกันทำความสะอาดเพราะว่ามีประชาชนต้องมาทำพิ
เนี่ยค่ะด้านนอกวัดก็จะเป็นแบบนี้จากการสอบถามชาวบ้าน
ร้านขายของชำบอกว่าน้ำเนี่ยลงไปประมาณสิบเซน

เช้านี้เจ้าของร้านก็เลยเริ่มทำความสะอาดบ้านบ้าง
แต่ก็ถือว่าได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมไปไม่น้อย
ถูกน้ำกัดเท้าบวมต้องซื้อยาแก้อักเสบมากิน
ถ้าน้ำยังไม่ลดอีกเนี่ยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำถุงทรายมาให้ชาวบ้านก่อน
จะได้เอามาก่อกันเป็นทางเดินเป็นคันกั้นน้ำสักหน่อยก็ยังดีนะคะ

นี่ที่บางบ่อสมุทรประการเนี่ยนะคะน้ำก็ยังมีการท่วมขังอยู่เนี่ยนะคะ
ซึ่งวันนี้เองนายกรัฐมนตรีก็เป็นห่วงเรื่องนี้นะคะ
ลงพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ

นี่คือบรรยากาศที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ลงพื้นที่ตรวจราชการที่สมุทรปราการค่ะ
จุดแรกมาที่สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีบางพลีสมุทรปราการค่ะ
ในจุดนี้นะคะพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพร้อมด้วยสสจังหวัดสมุทรปราการ
ก็มารอต้อนรับด้วย เมื่อนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึง ถามหาเจ้าของพื้นที่ก่อนเลย
คุณนันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการไปไหน
ไปไหนถามหา พร้อมสั่งการให้ดูแลประชาชนหลังเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการด้วยค่ะ
โดยต้องเร่งสร้างองค์ความรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่
ทั้งนี้นายกค่ะเดินพบปะแล้วก็พูดคุยกับเจ้าหน้าที่พูดคุยกับประชาชนที่มาใช้บริการของโรงพยาบาล
แล้วก็บอกว่าตัวนี้แต่วันนี้ตัวเองอารมณ์ดีพร้อมหัวเราะ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะตะโกนให้กำลังใจและบอกให้นายกสู้ๆนะคะ
นายกได้กล่าวย้ำกับสสสมุทรปราการเจ้าของพื้นที่บอกว่าสำคัญที่เราเป็นสส
ไม่ใช่ว่าจะให้เฉพาะความต้องการเขาอย่างเดียวจะต้องให้หลักคิดกับเขาด้วยว่า
หากต้องการอย่างนี้จะต้องทำอย่างไร ส่วนโครงการต่างๆก็เป็นเรื่องที่ต้องเสนอเข้ามา
เสนอเข้ามาในรัฐบาล และย้ำว่าเราเป็นสสสภา พร้อมชี้นิ้ว ขึ้นข้างบน
พร้อมทักทายทีมอบจสมุทรปราการ แล้วก็แซวประธานสภาว่าดูอาวุโสนะคะ
ขณะที่ทีมสภาอบจบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้กับนายกเช่นเดียวกัน
จากนั้นนายกค่ะ ตรวจเยี่ยมสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีที่สมุทรปราการ
ก็เดินชมโถงเฉลิมพระเกียรติ ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่บริเวณจุดฉีดวัคซีนชั้นสองของอาคาร
ก่อนที่จะรับฟังการนำเสนอวิดีทัศน์สถาบันการแพทย์ ที่สำนักงานบริหารโรงพยาบาลชั้น สาม
แล้วก็มีการประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเรื่องนี้สำคัญที่สุดนะคะ
เกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำและปัญหาสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่สมุทรปราการ
โดยเตรียมความพร้อมแผนป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่เจ้าพระยาตอนล่าง ที่สะพานน้ำยกระดับสถานีสูบน้ำสุวรรณภูมิ
โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชนหารพิจิตรจังหวัดสมุทรปราการ
สำหรับสะพานน้ำยกระดับสถานีสูบน้ำสุวรรณภูมิเป็นสะพานแห่งแรก และแห่งเดียวในประเทศไทยค่ะ
ที่ยกน้ำข้ามถนน โดยสร้างขึ้นจากแนวพระราชดำริของรัชกาลที่เก้า
เปิดใช้ทางการนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็ประมาณ สิบเอ็ด ปีผ่านไปแล้วนะคะ
เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมและเชื่อมโยงถนนสุขุมวิทถนนเทพารักษ์เพื่อแก้ไขปัญหาจราจรอีกด้วยค่ะ